ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
มันยุติธรรมกันดีจริงจริง
ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง
ขอบอกเธอด้วยใจจริงกอดฉันสักที ก่อนลา จบลงไปแล้วนะครับเพลงที่ สี่นะครับก็ร้องได้เรียกนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เพลงนี้ค่ะถ้าทำสำเร็จได้เกินตามเป้านะได้หกหมื่น
กับตัวช่วยที่ใช้ไปอย่างคุ้มค่าเลยไม่รู้ว่าจะร้องผิดคำนึงหรือเปล่า
หรือว่าจะเกินนั้นหรืออาจจะไม่ผิดเลยก็ได้
อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ มาดูกันเลยครับร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทมีตัวช่วยรองรับอยู่นะครับ
ล้าน

ไปเยอะไป

ขี้เขินขี้เขินระวังตกลูกระวังตก

ร้องได้นะครับร้องไม่ผิดเลย

จากเพลงของธิดาดวงดาวกอดฉันกอดลาร้องได้
ในเพลงที่สี่รับเท่าไหร่ครับวันนี้
รับเลยค่ะ หกหมื่นบาท

เกมยังไม่จบนะคะยังไปได้อีกนะคะ

ถามก่อนเกินเป้าอย่างนี้รู้สึกยังไงคะกุ๊กกิ๊ก

พาพี่กัสไปตัดแว่นแล้วก็พาพี่กัสไปเที่ยวทะเลค่ะ
ส่วนที่เหลือก็มาแบ่งเบาภาระในบ้านค่ะ
เด็กตัวแค่นี้อายุสิบขวบ มาถึงครึ่งทางจนได้นะครับ
เพลงที่ห้านี้ครึ่งทางของสิบเพลงเลยนะค่ะ
ผู้ใหญ่บางคนยังมาทำไม่ได้เลยนะครับ
กุ๊กกิ๊กเพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กเชื่อไหม

แต่คนบอกเคยฟังอะค่ะ ใช่ เคยฟัง คือแบบฟังผ่านเลยไม่ได้แบบฟังจริงจัง
ไม่เคยร้องเล่น ไม่เคยแบบร้องจังเลยค่ะร้องได้แค่ท่อน

โอ้โหออกตัวเอี๊ยดสักขนาดนี้
ถ้าหยุด รับเท่าไหร่
ถ้าบอกว่าสู้ขึ้นมาแล้วร้องผิดนี่จากหกหมื่นเหลือสามหมื่นนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
กุ๊กกิ๊กครับจะสู้หรือหยุดครับ

หยุดค่ะ หยุดครับ
เกินเป้าแล้วตังค์ก็ได้แล้วกลับบ้านสิรออะไร
ใช่ไหมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกุ๊กกิ๊ก
คือหนูน่าจะใช้เงินเยอะที่สุดในบ้านแล้วอะค่ะ
หนูก็เลยอยากมาแบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะ ชดใช้เงินที่หนูใช้ไปทั้งหมด

กุ๊กกิ๊ก ทำได้ดีทีเดียวแล้วก็ มีเรื่องราวอะไรต่างมาให้พวกเราได้ประทับใจ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวหลายครอบครัวทีเดียว

อยากซื้อหนังสืออ่านเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแว่นก่อน

เขาบอกชนะแล้วใช่ไหมชนะแล้วใช่ไหมใช่ไหมฮะ

มีอะไรอยากจะฝากไปถึงเพื่อนรุ่นเดียวกับเราไหม
มีไหมวันนี้เป็นโอกาสแล้ว
อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วก็เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่
ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระค่ะ นี่
ต้องภูมิใจแทนครอบครัวของน้องกุ๊กกิ๊กเลย
เธอเยี่ยมจริง เยี่ยมจริงเลยนะครับ
มีบุคลิกที่สดใสเธอมีความคิดเป็นของตัวเอง
เธอมีความเป็นตัวเองเธอไม่ปิดบังซ่อนเล้นอะไร
เธอเป็นคนลื่นเริงบันเทิงใจเธอเป็นคนดีในอนาคต
และสามารถดูแลครอบครัวเธอได้อย่างแน่นอนพี่มั่นใจค่ะ
มั่นใจจริงนะครับก็ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
มีลูกคนนี้นี่สุดยอดจริงเลี้ยงลูกได้ดีมาก
ขอชื่นชมนะครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณนักสู้รุ่นจิ๋วของเราวันนี้นะครับ
น้องกุ๊กกิ๊กครับขอบคุณมากครับ
หนูชอบเห็นทุกคนมีความสุขหัวเราะกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครอบครัวมีความสุขแล้วหนูมีความสุขมากเลยค่ะ

ตามความฝันของหนูสำเร็จแล้ว
หนูอยากจะบอกทุกคนว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
แค่เราตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
มันก็จะสำเร็จเหมือนที่หนูสำเร็จผลในวันนี้
หนูขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอดขอบคุณค่ะ

ในวันหนึ่งที่พ่อไปทำงานปกติ
อยู่ๆนั่งร้านที่พ่อนั่งอยู่มันก็พังลงมา

ทุกวันนี้พ่อก็ขยับตัวตั้งแต่

เมียผมก็มาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวครับ